มาดูเรื่องราวแปลกแหวกเอ๊ะกันบ้าง

วันนี้ค่ะจะนำเสนอเรื่องราวของร้านโชว์หวยที่ไม่มีคนขาย

เอางงเอางงเอาแปลกแบบนี้นะคะต้องไปติดตามกันเลยค่ะ
ตลอดข่าววันนี้จะพาไปดูความแปลกแหวกเอ๊ะ
ที่จะชวนให้ทุกคนเป็นงงจนสงสัย

แปลกตาแบบนี้ก็มีด้วยล่ะครับเนี่ย
เรื่องแรกเป็นงงแถมยังชวนสงสัย
เมื่อเก็บไข่ไก่ไว้นานห้าวัน
อยู่ไข่ไก่ก็ก็ออกเป็นลูกไก่จริง
จริงเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
โหคือตกใจมากอะ
คือป้าสะใภ้เราเอาไข่มาให้ใช่ปะ
แล้วเราไม่ได้ต้มเราวางทิ้งไว้ สี่ห้า วัน
เรากำลังจะไปอาบน้ำเว้ยดูอะไรนี่อุ้ย

โอ้ยพี่ไม่ได้กินหนูนะโอ้พี่ขอโทษ
โหดูดิดูไข่ยังแตกมดยังขึ้นอยู่เลยนะ
มามามามาไปไปไปหาแม่แอนปะ
โหทุกคน ดูหน้าตาน้องดิ
โอ้พี่ไม่ได้ทำร้ายหนู พี่ไม่ได้ทำร้ายหนูนะ
ป้าเดี๋ยวพี่พาไปหาแม่

เกือบไปแล้วนะเจี๊ยบแต่ก็แปลกแหวกจนชวนงงจริงล่ะครับ
ว่าเจ้าไข่ใบนี้เนี่ยอยู่ก็ฟักเป็นตัวซะอย่างนั้น
แต่เองเกิดมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องส่งคืนแม่ไก่
แปลกแหวกจริงๆนะเนี่ย
เรื่องนี้ก็แปลกใหม่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอน
แต่ไม่มีคนขายนะเพราะต้องการให้ลูกค้าที่มาซื้อจ่ายเงินเอง
แถมยังตามใจอีกว่าจะจ่ายเท่าไรก็ได้

ซึ่งแนวคิดนี้เป็นของพระครูภัยจิตธรรมพร
เจ้าอาวาสวัดเชียงทองตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่งานนี้ต้องบอกว่าแปลกแหวกไม่เหมือนใครจริง

และเรื่องราวต่อไปนี้ไม่ใช่ตัวแสดงไม่ใช่สแตนอิน
เพราะนี่คือลิงจริง
ลิงที่ขี่จักรยานสองล้อ

ย

ไม่รู้ว่านี่คือความสามารถพิเศษที่คนหรือใครสอนกันละเนี่ย
สำหรับเจ้าอามลิงนักซิ่งแห่งฟาร์มจอราเข้
จังหวัดสมุทรปราการอายุแปดขวบตัวนี้
ที่มันมีลีลาการปั่นขั้นเทพ
ทั้งปั่นมือเดียว ยกล้อหน้า ยกล้อหลัง

ยกแค่ไหนเจ้าอามก็ไม่หวั่น
แม่ปั่นขนาดนี้เนี่ยน่าชวนไปแข่งปั่นจักรยานกันสักแมทนะ

นอกจากลีลาการปั่นแล้ว
ลีลาการสเก็ตบอร์ดของพี่เขาก็ไม่ธรรมดา
ไถไม่เกรงใจบอดไม่มีจอดไม่มีพักกันเลยทีเดียว
แบบนี้ต้องยกให้เป็นลิงขั้นเทพแห่งปีเลยจริงครับ